เอาอย่าประมาทกันต่อลูกคุณอาจจะถูกงูฉกได้
แล้วถ้าเป็นงูเห่าโอ้โหถึงชีวิตได้จริงนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปน้องสันสันอายุสองขวบที่ถูกงูฉก
นี่เป็นช่วงที่น้องกำลังเล่นดินและยังไม่ถูกงูฉก
ก็คือเล่นดินตามพื้นบ้านทั่วไป

มาใต้ฝาท่อซีเมนที่น้องนั่งอยู่นั่นแหละค่ะ
งูมันซ่อนอยู่ใต้ฝาค่ะ
น้องสันคนนี้เป็นเด็กกรุงเทพ
และกลับไปเยี่ยมคุณยายที่บุรีรำ
คุณพ่อเห็นว่ากลับบ้านบ้านไง
ก็เลยให้ลูกเล่นแบบบ้าน
นั่งเล่นกับกองดินแบบนี้แล้วก็ถ่ายไว้

ปล่อยให้น้องเล่นอยู่คนเดียวสักพักน้องร้องจ้าขึ้นมาเลยค่ะ

ข้อมือขวามีรอยเขี้ยวสัตว์สองเขี้ยว
งูอุ้ยงูเลยค่ะ
คุณพ่อคิดงูหางูเลยค่ะ
เพราะว่าการนำตัวผู้ป่วยที่ถูกงูกัด
ส่งโรงพยาบาลที่ถูกต้องต้องเอางูไปด้วย
คุณยายก็ช่วยตามหาค่ะว่างูมันอยู่ตรงไหน
ไปเจออยู่ใต้แผ่นฝาท่อซีเมนที่น้องนั่งอยู่นี่แหละ
คุณยายกับคุณพ่อช่วยกันตีงูจนตาย
เอาซากงูใส่ถุงฮิ้วไปโรงพยาบาลพาน้องไปด้วย
ล่าสุดเอาอาการน้องก่อนนะคะ
อาการน้องสันพ้นขีดอันตรายแล้ว

คุณพ่อก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เพื่อเป็นการเตือนผู้ปกครองค่ะ

เวลาเด็กเล็กเล่นก็อยากให้
ระวังดูแลเอาใจใส่ให้มากกว่านี้

กระถางต้นไม้เนอะถ้าถ้าผมมองนะ

ตัวหนอนอะไรที่มันปูพื้นก็ไม่ควรเอามา

คุณหมอกริตยาอู่วิเชียนรองค่ะ

การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
การที่ถูกงูมีพิษกัดเบื้องต้น
ทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดน้ำเกลือใช้แอลกอฮอลเช็ด
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเร็วที่สุด แต่บางคนเนี่ย ครับ
มีการใช้สุราเทใส่แผลหรือบางทีใช้ปากดูดพิษเลย
เหมือนในละครเหมือนในหนังที่ดูมา
เป็นวิธีการที่ผิดนะคะเพราะการที่คุณดูดเข้ามาเนี่ย
มันซึมเข้าตัวคุณค่ะคุณนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตได้
สำหรับงูมีพิษเนี่ยมีสองประเภท
พิษที่มีต่อผลต่อระบบประสาทและพิษที่มีผลต่อระบบหลอดเลือด
งูที่กัดน้องสันงูเห่าค่ะพิษเนี่ยจะมีผลต่อระบบประสาท
แขนขาชาหายใจไม่ออกถ้าถึงมือหมอช้าเสียชีวิตค่ะ
ที่คุณพ่อของน้องตีงูแล้วเอาซากมาด้วยนี่ถือว่าคุณหมอชมนะคะ
เป็นวิธีการที่ถูกต้องเพราะถ้าได้ตัวงูมาด้วย
รักษาเร็วขึ้นและถูกต้องถูกวิธีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เอาอย่างไรก็ตามที่สุดโดยรวมแล้ว
ใครมีลูกเล็กอย่าปล่อยให้ฆ่าสายตาจริง